เคยพาสุนัขไปเที่ยวปล่อยที่สนามบอล

หมาเหมือนกันพันแจ็ครัสเซลแล้วมันสนไง

กว่าจะจับได้แต่ทีนี้มีเจ้าของแมวพาแมวไปเที่ยวทะเล
แล้วแมวมันตื่นทะเลมันหนีขึ้นไปบนต้นมะพร้าวสูงกว่าสิบเมตรนะคุณ

งานยากเลยเนี่ยไปอยู่บนยอดตอนขึ้นง่ายแต่ลงยาก
และทีนี้เจ้าของจะไปเอาตัวมันลงมาทำไง
ทำไงอะ แมวมันไม่เคยมาเที่ยวทะเล
มันตื่นทะเล มันหาที่สูงหลบปลอดภัยไว้ก่อน
อย่าว่าแต่แมวเลย เด็กเล็กอะนะ ครับ
ไม่เคยเห็นไปก็ร้องอยู่นั่นน่ะลูกผมตอนเด็กก็เป็น
เอาเหรอฮะ มีลูกแล้วครับ มีลูกแล้วเหรอคะ
ไม่กะว่าพาลูกไปเที่ยวทะเลเด็กมีความสุขใช่ไหม
บางทีเด็กกลัวใช่ไหม เออนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ใช่
คือเจ้าของเป็นชาวนนทบุรี
พาน้องเต้าหู้ใส่กรงนั่งรถกันมา
แล้วมาที่บางแสน ทีนี้ล่ะฮะ ค่ะ
เอามาบางแสนแล้วลูกเต้าหู้เอ้ยเหยียบทรายหน่อยไหมลูกเอ้ย
เหยียบทรายถอดรองเท้าสบายเท้า
พอแมวถูกปล่อยจากกรงเท่านั้นแหละ
บางทีมันไม่รู้เลยนี่อะไรทรายอะไรไม่เคยเดิน
ลงทะเลไม่เคยเห็นขึ้นต้นไม้ก่อนแล้วนี่ปีนขึ้นไป
เจ้าของนะพยายามแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ทำยังไงดีนะมาช่วยหน่อย
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็เอาบันไดมาและเจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไป
แต่จับเจ้าเต้าหู้ไม่ได้เต้าหู้เนี่ยกางเล็บขู่เลยนะฮะ
ดังนั้นใครที่ขึ้นไปจับเองรู้ไหมนี่ครับเจ้าของฮะ
ขึ้นไปหาเจ้าหู้เต้าหู้ลงมาลูกเต้าหู้มานี่ทะเลลูกไม่มีอะไร
เต้าหู้ลงมาเหยียบทรายมาลูกมาอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้พอลงมาแล้วเจ้าของก็ต้องเอาใส่กรงแล้วล่ะ
นี่เลยเป็นที่มาของเต้าหู้ตื่นทะเล
ไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้มันก็ตกใจนะ
ไม่ใช่ชื่อเมนูอาหารอะไรใช่ไหมเต้าหู้ตื่นทะเล
ไม่ใช่ เออคล้ายนะเหมือนทะเลเดือดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เต้าหู้เอ้ย คนเลี้ยงแมวเลี้ยงหมา
ต้องเราคิดดูข่าวนี้ไว้ด้วยนะ
ผมก็เคยพาแมวไปเที่ยวทะเลนะมันก็เหยียบชายหาด
แต่มันเหยียบแบบนิ่งอยู่ประมาณสักห้านาที
มันบุ๋มมันถึงจะตั้งสติได้อันนี้เดินได้
มันค่อยเดินแต่เต้าหู้วิ่งขึ้นต้นไม้เลย
เอ็นดูจังเลยอะเต้าหู้ตั้งกาดสูงมาก
เกือบชั่วโมงนะกว่าจะพาเต้าหู้ลงมาได้นะ